คุณผู้ชมคะบอกเลยว่าเวลาคนเราเป็นซุปตาเนี่ยจะไปแตะนงแตะหน้าเขาอย่างช่างแต่งหน้าเนี่ยเขาก็เลือกนะคะยิ่งเป็นพี่ม้าออนภาเนี่ยโอ้ยต้องเป็นช่างฝีมือดีแน่นอนมาแต่งหน้าให้เขาแต่บอกเลยว่าคราวนี้เป็นสิทธิพิเศษค่ะเออ
ยายม้ากับหลานแฝด สายฟ้าพายุนะคะบอกเลยว่าเพื่อหลานยายม้ายอมทุกอย่างค่ะล่าสุดค่ะเอาใบหน้าสุดแสนจะหวงนี่นะคะให้หลานๆขออาสาเป็นช่างแต่งหน้าตัวน้อยได้ทดสอบฝีมืออะเดี๋ยวไปชมคลิปกันหน่อยค่ะจะออกมาลุคไหนสวยหรือเปล่านะ ว้าย
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ ตอนนี้ไปเกาหลีไม่ได้นะซ่อมไม่ได้นะคุณยาย
นี่อย่าปล่อยให้หลานแต่งจนเพลินนะ
ระวังนิ้วหลานจะจิ้มตาเอาค่ะ

ว่าน้องพายุนี่นะคะดูเป็นมืออาชีพสุดเลย
มีเทสสีที่มือตัวเองก่อนด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่าไปแอบจำมาตอนไหนนะคะ
ก็หลังจากนี้ค่ะสองแฝดก็ช่วยกันแต่งหน้าให้คุณยายม้าจนเสร็จ
ทุกคนก็ลงมติเป็นเสียงเดียวกันว่าธีมแต่งหน้าในวันนี้คืออะไรรู้ไหมคุณ
เออถือว่าเป็นโมเมนต์ยายกับหลานที่น่ารักสุดเลยนะคะ
เอาไปต่อกันเลยค่ะส่วนคราวนี้บอกเลยว่ามีอีกเรื่องหนึ่งให้พี่อ้ำพัชราภาปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆคุณ
คุณดูแล้วคุณคิดไหมว่าเป็นใครดาราใหม่ในสังกัดพี่เอสุภาชัยหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือเอสุภาชัยค่ะ
พี่เขาโพสต์เอาไว้เมื่อวันก่อนหลายคนเข้าไปถามว่าพี่เอ๊ไปทำอะไรมา
ไปพบหมอมาเหรอเกาหลีเขาก็บินไปไม่ได้นะพี่ไปทำที่ไหนมา
หวานขึ้นเบอร์นี้แล้วก็แท็กไปหาพี่อ้ำพัชราภาด้วย
พี่อ้ำเองก็ทนไม่ไหวเหมือนกันขอหงายการ์ดเฉลยให้โลกรู้พร้อมกันไปเลยว่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นกันด้วยเปรียบเทียบรูปกันให้ชัดดู
ซ้ายเนี่ยก่อนทำขวาเนี่ยหลังผ่าตัดผ่านทางโซเชียลเสร็จไปแล้ว
พี่เอใช้แอปแต่งภาพนั่นเองนะคะก็เลยออกมาสวยหวานอย่างที่เห็นนั่นเองนะคะ

มองดูก็ผ่านแอปมาแล้วสักหนึ่งถึงสองเนี่ยล่ะ

บ้าบอกใครพูดไม่พูด